ดีกว่าค่ะต้องบอกว่าถึงแม้ว่าเบื้องหน้าเนี่ยจะเป็นซุปตาฮอต
แต่ต้องบอกเลยนะคะว่าพระเอกคนนี้นะคะ
พี่แมร์ของน้องย่าณเดชนคุกิมิยะเนี่ย
ชีวิตจริงเบื้องหลังเนี่ยเป็นคนติดดินติดดินนะคะ

ภาพที่เราคุ้นเคยแฟนคลับคุ้นเคยก็คือ
ภาพที่ณเดชน์เนี่ยชอบทำบุญ

อย่างล่าสุดเนี่ยค่ะภาพที่คุณผู้ชมเห็นอยู่หน้าจอนะคะ
ไม่ใช่เด็กวัดที่ไหนนะคะเสื้อขาวนี่ก็คือณเดชน์
ณเดชน์เนี่ยคุณผู้ชมณเดชน์ที่เรากำลังพูดถึงกันนี่แหละค่ะ
คลิปนี้ค่ะแม่แก้วคุณแม่ของณเดชน์โพสต์เอาไว้เลยค่ะ
ว่าเป็นช่วงเวลาที่ลูกชายซุปตาทำหน้าที่เป็นเด็กวั
คุณผู้ชมเอ็นดูมากคือแบบดังมากจริง
เกือบครึ่งล้านนะเขารายได้เยอะมากคุณผู้ชม
แต่ชีวิตจริงเนี่ยณเดชน์เป็นแบบนี้เลย
ใช่นะคะออกเดินทางแต่เช้าตรู่เลยคุณผู้ชม
พระสงฆ์ออกบินทบาทแบบนี้แหละค่ะแล้วเส้นทางที่เดินนะคะ
ก็ไม่ใช่ว่าอยู่ในเมืองอะไรเนี่ยค่ะป่าชัดลงเขาไปเนี่ยคุณผู้ชม
ตามที่เห็นเนี่ยค่ะถอดหน้ากากออกมาโอ้โห น้องหมายังงงเลยอะที่ ณเดชน์นี่นะ
ค่ะคุณผู้ชมค่ะ โอ้จริงออร่ามาเลยนะคะ ทำไมหล่อจัง
แม่แก้วยังโพสต์แคปชั่นนะคะอนุโมทนาบุญกับลูกชายที่มาทำหน้าที่เด็กวัดรับใช้พระสงฆ์ค่ะ
ทำกลางแฟนคลับที่เข้ามาอนุโมทนาบุญค่ะโหคนเข้ามาแบบคอมเมนต์เยอะมากจริงๆค่ะ
หลายคนชื่นชมนะคะในความน่ารักของณเดชน์ค่ะ มีความเห็นที่บอกด้วยนะคะว่าเป็นพระเอกที่สมดุลงดงามทางโลกและทางธรรมจริงๆค่ะคุณผู้ชม
ชาวเน็ตท่านหนึ่งนะคะได้เจอเด็กวัดคนนี้ด้วยค่ะก็โพสต์ภาพและคลิปพร้อมกับเขียนแคปชั่นเดี๋ยวให้ดูค่ะนี่คลิปนี้เลยนะคะ
ขอบคุณให้แล้วค่ะนะคะบอกว่าบุคคลผู้เป็นขวัญใจปวงชน
หลีกลีความวุ่นวายถวายตัวเป็นสิทธิ์วัด
แล้วก็ปฏิบัติกิจบินทบาทหน้าเขากระดาษของพระคุณเจ้า
อีกทั้งยังมีเวลาพิจารณาในทางธรรมรวมสามวันด้วย
แล้วที่เดินตามหลังเมื่อสักครู่คือพี่กูผู้จัดการนะ
ไปด้วยกันคุณผู้ชมซึ่งต้องบอกนะคะว่าที่วัดแห่งนี้คือ
สำนักส่งบ้านเขากระดาษนะคะอำเภอท่าตะเกียบจังหวัดฉะเชิงเซานี่เองค่ะ
ย้อนกลับไปปีก่อนนะคะเนี่ยเราจะได้เห็นโปสเตอร์ค่ะ
ว่าทั้งณเดชน์แล้วก็น้องยายารวมไปถึงคนในครอบครัว
แล้วก็พี่เอสุปชัยค่ะจะเรียกว่าเป็นลูกศิษย์สำนักส่งแห่งนี้ก็ได้นะคะ
เพราะตลอดเวลาที่ผ่านมาเนี่ยก็จะหาโอกาสไปทำบุญอยู่ตลอดนี่แหละค่ะ
แล้วก็เป็นภาพที่เราได้เห็นผ่านโซเชียลแบบนี้นะคะ
เห็นภาพพี่แบร์น้องย่าอดชื่นชมไม่ได้จริงนะคะ
ว่าเขาเป็นคู่รักที่แบบไม่ใช่แค่คู่รักเท่านั้นนะคะ
เป็นคู่บุญด้วยแล้วก็คือทำบุญแบบทำบุญแบบบ้านนะคุณผู้ชม
คือไม่ต้องมีรถใหญ่โตไม่ต้องแต่งตัวแบบโอ้โหจัดเต็มแบบ

แล้วไปเดินนิดนึงเนี่ยจะถอดรองเท้าเดินแล้วนะคะ
สะพายย่ามน่าเอ็นดูตรงนี้แหละ จริงนะคะ
สังเกตไหมวัดที่เขาไปทำเนี่ยนะเป็นวัดที่แบบบ้าน
บ้านอยู่ในป่าลึกเป็นสำนักสงฆ์ที่แบบว่าห่างไกลความเจริญนะ
เพื่อให้ได้บุญแบบเต็มแล้วก็เพื่อความสงบนั่นแหละ
ถูกต้องคือคู่นี้เหมาะกับคำว่าคู่บุญจริง
เพราะว่าพากันไปทำบุญตลอดนะคะคุณผู้ชมค่ะ